หนังยอดเยี่ยมปีนี้คือ
เ
งานนี้ก็ต้องขึ้นมาเป็นทีมโปรดิวเซอร์นะคะ
Oscar nominations this เข้าชิง สิบสี่ รางวัลได้ไป เจ็ดนะครับ
กำกับยอดเยี่ยมนำหญิงยอดเยี่ยม
และภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ เก่งมาก ก็ไม่น่าเกลียดค่ะ สิบสี่ ได้ เจ็ด ได้เจ็ด ก็ถือว่าประ

ชมสูงสุดจากภาพยนตร์ทุกเรื่องในปีนี้เลยนะครับ ฮือฮามากนะคะ แล้วก็คงจะเหมือนกับเป็นหนังที่ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะคะ Thank you. Thank you all. Um, thank you to the Academy. ส รุป ท ฤษฎี Happy Ending ของหนังก็ จะได้ รางวัลอ อ ส การ์ Thank you to Lionsgate. Thank you to our incredible cast.
Crew, we're all up here right now. แน่นอนนะครับ cast and crew นัก แสดง และ ทีม งาน Um, thank you to Jamie Feldman, to Gary Gilbert. Thank you uh, to my parents for supporting uh, my choice to pursue a career in the arts, even though it was

ที่ให้การสนับสนุนในการทำหนังนะครับ Baby. Um, and to my kind, generous, talented, beautiful, blue-eyed wife and creative.
ขอบคุณครับครับแคสต์ครูนักแสดงและทีมงาน
Diverse work, work that ใช้ความ รักนะครับในการหลอมรวมความหลาก
หลายเข้าด้วยกัน จะดีกว่าเห็นความเอื้อ อาทร ต่ อกันจะ ดี กว่านะครับ Towards empathy. Uh, here's to the fools who made me dream, my Uncle Gary.

แบบนี้นะครับ
The love, the compassion, and the humanity that will narrate the stories of our lives tomorrow. ให้ กำลังใจ ให้ ฝัน ต่อ ไป นะคะ อย่าหยุดฝัน เป็ น ออสการ์ ที่ ยาวมากนะคะคืนนี้ But the love of my life, Ali Lowy, I'm up here so much. It's my family.
เหมือนออสคาร์ที่ยาวมากนะคะคืนนี้

โอ้แบทเตอร์แกน่ะ

มามุฒิมีซีดีเวิร์ซละฮะ
ขึ้นฮะ This is not a joke. โอ้โอ้ This is not a joke. No, Sorry. there's, there's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture. เอ้าเกิดอะไร
นะ This is not a joke. โอ้โอ้ This is not a joke. I'm

Read the wrong thing. โอ้โอ This is not a joke. Moonlight has won Best Picture. โอ้โอ มามุก มามุก Miss Universe เหรอ ฮะ Moonlight, Best Picture. เกิดอะไรขึ้นคะ แล้วทำไมคุณป้า คุณ ป้าเ อ่ยว่าเป็นลาลาแลนด์นะ คะ โอ้โห วันนี้ La La Land Faye Dunaway ว้าว โอ้โอ เอาละค่ะ ทีนี้ก็อ้าปากหวอกันเป็น โอ้โห โอ้
Very unfortunate what happened. Personally, I blame Steve Harvey for this. มาแล้วสตีฟฮาร์วี Miss Universe มาแล้ว We just give out a whole bunch of them. I'm going to be.
Really proud to hand this to my friend. นี่ต้องจัดอันดับขึ้นมาใหม่แล้วนะ คะนี่ เอาของมอบให้กับมูนไลท์เองนะครับกับมือโอ้
โอ้เป็นสปิริตมากทีเดียวค่ะ
ว่าไงค่ะ
Stone, La La Land. That's why I took such a long look at Faye and at you. ซองผิดฮะเป็น ซองของ นำหญิงยอด เยี่ย ม I wasn't.

ชัดเจนนะคะ โอ้โห พลิกโผกันจนอย่างนี้หัวใจจะวาย
อเดล่า โรมานสกี้ ดีดี การ์ดเนอร์ และเจอร์มี่ ไคลเนอร์
จะต้องเป็นทีมที่ขึ้นมารับรางวัลค่ะ
สนุกแล้วฮะออสการ์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ประกาศปิด แบบนี้ Very clearly, very clearly, even in my dreams, this could not.

จริงนะครับ ไม่ใช่ฝันอีกต่อไป Moonlight ครับ Best Picture
เราได้หมายเป็นกับพวกนี้คือ

สบายมาร่าวทุกคน
โอ้เฎียงใจกว้างนะ
My love to everybody. โอ้ก็ยั งใจ กว้าง นะ แบ่งปันความรักไปให้ Man. และก็ยินดีกับลา ลาแลนด์นะครับ
I don't know what to say. That was really. พูดไม่ออกกันเลยฮะ I'm not sure. I'm still.
Not sure this is real, but thank you to and It is so humbling. นี่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่านี่ เรื่องจริงกันหรือเปล่าเนี่ย
To be standing up here with น่าเสียดาย
ที่นี่

เหลือที่ทุกคนสงสัยกับประเทศชีวิตแบร์รี่เจนกิ้น
ตกไม่สวยให้ออสการ์ฟปีนี้
ก็เป็นการสนับสนุนของทุกคนแล้วนะคะ ทำให้ เอ่อ เอาเป็น ว่า Much love. Good night. Thank you so much. อะ จิมมี่คิมเมล จะว่าไงฮะ พิธีกร Well, I don't know what happened.
ดรัมมีเล่นทวีตแล้วอันนี้

ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือรางวัลรางวัลหนึ่งก็จะผ่านไป The good news is we got to see some extra speech.